ส่วนการชุมนุมของคณะราษฎรหกสามที่แยกราชประสงค์
ณขณะนี้จุดตั้งเวทีของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
จะอยู่กลางสี่แยกราชประสงค์เลยนะฮะ
ตรงจุดนั้นก็จะมีห้างใหญ่อยู่หลายห้าง
ใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่มวลชนค่อนข้างจะจำนวนมากนะคะ หัวแถวท้ายแถวเนี่ยไกลกินพื้นที่ไปเยอะ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องถือว่ากินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
คือตามภาพนี้อาจจะเป็นแค่ช่วงแรก
ก็จะหัวแถวท้ายแถวประมาณนี้อย่างที่เห็นนะคะ
พอช่วงค่ำช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะเส้นสีแดงอาจจะไกลกว่านี้หน่อย
ก็ฉีกซ้ายฉีกขวาใช่ไหม

ใช่แล้วเวทีของการปราศัยเนี่ยก็จะมีแก่นนำก็คือตรงกลางสี่แยก
แต่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าก็จะมีการแยกย่อย
อาจจะเป็นการปราศัยที่ไม่ได้ใช้เครื่องขยายเสียง
แต่ก็มีการจับเป็นกลุ่มในหลายหลายจุดนะคะครับ
แต่ว่ากลางสี่แยกก็จะเป็นลักษณะของรถนะ
เอารถมาใช้เป็นเวทีแล้วก็มีเครื่องขยายเสียงนะครับ
แกนนำหลักที่แยกราชประสงค์นะครับ
เวทีแยกราชประสงค์จากเวทีสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลมาสู่เวทีแยกราชประสงค์

แกนนำขณะนี้นะครับคือแกนนำส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกก็ถูกควบคุมตัวไปแล้วและ
ไม่ได้ประกันตัวก็จะมีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตามภาพที่หน้าจอนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม้ระยองนายพานุพงศ์จาดนอก เป็นประธานกลุ่มเยาวชนตะวันออก
เพื่อประชาธิปไตย ซึ่งก็เป็นผู้ที่ขึ้นปราศัย
ประกาศปักหลักชุมนุมที่เวทีแยกราชประสงค์นะครับ
เขาก็ยอมรับว่า ข้อเรียกร้องต่างที่เรียกร้องกันมาตลอดในหลายเวที
คงจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็จะขอชุมนุมต่อไปให้ถึงที่สุด
ประมาณอย่างนั้นนะฮะท่าทีณขณะนี้
อีกคนนึงก็คือชนทิชาแจ้งเร็วนะครับหรือว่าลูกเกดนะฮะ
นี่เป็นแกนนำผู้ชุมนุมอีกหนึ่งคนนะครับเธอเป็นอดีตนิสิต
ปริญญโทสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล
เป็นสมาชิกขบวนการประชาธิปไตยใหม่เข้าร่วมกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองมาต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสชเข้ามายึดอำนาจเมื่อปี สองพัน
จุดยืนก็คือการต่อต้านการรัฐประหารนะฮะ แต่ว่าเธอก็มีคุณพ่อเป็นทหารนะ นะฮะ
แต่ว่าเธอก็เข้ามาร่วมชุมนุมกับทางกลุ่มคณะราษฎรหก
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็หลากหลายกิจกรรม

ฟอร์ดนี่เป็นประธานกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
เป็นนักกิจกรรมด้านพระเด็จการ
นักกิจกรรมต้านเผด็จการทหาร
ฟอร์ดนี่เขาจะเป็น นักกิจกรรมรุ่นเดียวกับเนติวิทย์

จุธาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าอัวนะฮะ

ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นแกนนำที่มีอยู่ในขณะนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นแกนนำรุ่นที่สอง
หรือว่าเป็นแกนนำอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องขับเคลื่อนแทนกลุ่มที่ถูกจับกลุ่มตัวไป
ก็อาจจะว่าได้นะฮะเป็นแก่นำที่ขับเคลื่อนอยู่ที่เวทีแยกราชประสงค์
ณขณะนี้นะครับของกลุ่มคณะราษฎรหกสามนะครับ
หลายคนเชื่อว่าพอพูดถึงชื่อแยกราชประสงค์นี่ต้องคุ้นเคย ผ่านการใช้สถานที่เป็นจุดชุมนุมมา
หลายเวทีการชุมนุมนะครับ ในอดีตมีการชุมนุมใหญ่นะฮะ
อย่างเช่นกลุ่มนปชนี่ก็เคยใช้ กลุ่มนปชเคยปักหลักชุมนุมที่แยกราชประสงค์เนี่ย
พฤษภาคมสองห้าห้าสามตอนนั้นปักหลักชุมนุมอยู่สิบสามวันนะครับ
หลังจากนั้นนะครับมีกลุ่มกปปศนะฮะ มาปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่
ช่วง ยี่สิบสอง ธันวาคมปี ห้าหก ถึง สาม มีนาคมปี ห้าเจ็ด ตอนนั้นรวมแล้ว เจ็ดสิบสอง วัน
และณขณะนี้ก็คือกลุ่มคณะราษฎรหกสามนะฮะ ใช่ค่ะ